ยุคของโควิดสิบเก้าช่วงนี้แหมการทำมาหากินมันก็ลำบากนะ นะ แต่บางคนก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็มีเยอะนะครับ จริง ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการไลฟ์ขายของนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาใช้วิธีการที่แบบโอ้โหต้องบอกว่าคนดูเนี่ยหลายแสนนะฮะ

หนังเป็นสีเทา ผ่าเป็นสีขาว มีสายยาว สองพันหกร้อย บาท
ขาย สองพันหกร้อย บาท โอ้ย เจ้ามาซื้อกระเป๋าก็ซื้อเดี๋ยวเป็นมิตรเป็นเป็นโชคดีเลยเด้เฮ้ย
เจ้าโชคดีบรรลัยแล้วเด้ก็ที่ซื้อมาขายกระเป๋าให้นี่
ดูถูกซื้อเถอะวะก็ดูถูกซื้อเถอะมือนี่แบบอุ้ยกูตาย ปกติเขาขายของ
แบรนด์เนมมือสองตัวกระโปรงกระเป๋าเนี่ยก็ขายดีบ้างไม่ดีบ้างค่ะ
นะฮะตอนนี้พอใช้ลักษณะวิธีการแบบนี้
ก่อนหน้านี้เคยแต่งตัวเป็นกระสือไปไปไลฟ์ขายของในป่าแบบนี้
ก็จากยอดคนดูหลักร้อยเนี่ยพุ่งไปหลักหมื่นในวันเดียว
คราวนี้ก็เลยลองใช้พวกคอมพิวเตอร์กราฟิกเข้ามาร่วม
ก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นกระสือ
แล้วก็ลอยไลฟ์อะไรพวกนี้ไปนะฮะ
ถามพี่เขาพี่อนุชานะ ยอดดีไหมบอกโอ้โหยอดดีมาก
ยอดวิว แล้วยอดขายล่ะ ยอดวิวดีมาก
ได้กระเป๋าสามใบ แต่เชื่อว่าออกไทยรัฐนิวโชว์นี้
อาจจะมีคนช่วยซื้อเยอะมากขึ้น
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนตอนนี้นะคะ
มิติใหม่ของการขายของออนไลน์จริง